คุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ชื่อของแม่บุ๋มปนัดดา

บอกว่าดาราสาวสี่สิบบวกกำลังตั้งคัน

ซึ่งชื่อของแม่บุ๋มปนัดดาก็ติดโผล่ด้วย
แต่ก่อนหน้านี้แม่บุ๋มก็เคยบอกเราไปแล้วแหละว่าเดี๋ยวแกสะดวกเดี๋ยวแกจะมาให้สัมภาษณ์เองค่ะ
พูดก็พูดนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ในโซเชียลของแม่บุ๋มเนี่ยทุกคนสนใจค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แม่บุ๋มออกมาโพสต์ภาพนี้นะคะพร้อมเขียนข้อความแบบนี้เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและทุกความคิดเห็นที่มีให้กับบุ๋มนะคะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่บุ๋มพร้อมชี้แจงบุ๋มแถลงแน่นอน
ตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องโฟกัส
ดีใจที่สังคมไทยเปิดกว้างนะคะแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งขนาดนี้ค่ะ
กลางข้อความนี้นะคะก็มีคนส่งความรักให้แม่บุ๋มแบบท่วมท้นจริงค่ะ
ซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะพี่ก็ได้พูดคุยกับแม่บุ๋มเนี่ยเห็นโพสต์ปุ๊บก็ทักไลน์เลยนะคะ
ก็ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งกอดใหญ่นะคะให้แม่บุ๋มด้วยค่ะ
แล้วก่อนที่แม่บุ๋มจะออกมาชี้แจงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะ
ดูรูปที่แม่บุ๋มโพสต์ก็รู้เลยนะคะว่าแซ่บแบบสิบ สิบ สิบแน่นอนนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะข่าวลือเป็นข่าวดีนะ
คนที่กำลังจะมีแบบมีน้องมีทายาทหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นหลานของคนวงการบันเทิงนะ
แต่คือในคอมเมนต์ที่เข้าไปคอมเมนต์แม่บุ๋มส่วนใหญ่ก็คือให้กำลังใจหมดเลย
ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวจริงไม่จริงอะไรก็แล้วแต่
ทุกคนก็ให้กำลังใจพี่บุ๋มเสมอค่ะ